เราไปดูกันหน่อยนะครับเรื่องของทีมสเปอร์เนี่ยนะครับ
เรามีข่าวมาฝากพอดีเพราะว่ามีการเดินทางมาที่ประเทศไทย
เพื่อที่มายกระดับนะครับเยาวชนไทยในการพัฒนาศักยภาพ
ในการก้าวเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตนะครับ
ซึ่งการฝึกซ้อมฟุตบอลในแบบฉบับของ สเปอร์
ซึ่งแน่นอนครับมี ยี่สิบสี่ เยาวชนจาก สาม จังหวัด
ก็คือเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็ชนบุรี

ที่ธัญปุระจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็มีนักกีฬามาเก็บตัวด้วย

แล้วก็รวมไปถึงพี่ตูนบอดี้แลมนะครับ

ก่อนที่จะไปวิ่งในโครงการเก้าทีละเก้าเนี่ยนะครับ

ซึ่งเยาวชนที่ได้รับคัดเลือกก็ถือว่ามีความแตกต่างกันอยู่

อันนี้มันเป็นข้อสังเกตที่ทีมข่าวเราไปทำแล้ว

เขาจะเห็นเด็กแต่ละชาติมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ
ในการที่อยากจะเป็นนักเตะอาชีพนะครับ

เรื่องการเรียนรู้วิชาการในห้องเรียน
หรือที่เรียกว่ากรอบความคิดของเด็กในการเล่นฟุตบอลนะฮะ
ทั้งเรื่องของโภชนาการวิทยาศาสตร์

อันนี้เป็นแบบฝึกสมัยใหม่ที่น่าสนใจมาก

คุณเอาเด็กพวกนี้มาให้สัมภาษณ์
มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวก่อนที่จะลงสนาม

แล้วก็อยู่ในห้องเรียนจริงด้วย
เป็นอะไรที่มีรายละเอียดเยอะจริงนะครับ
ลองไปฟังเด็กเหล่านี้เขาพูดถึง

ก็คือมีการโหวตกัน
แล้วก็ให้รางวัลกับนักเตะอย่าง
นักเตะยอดเยี่ยมและสุดยอดนักเตะ
ซึ่งรางวัลเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นการ

นักกีฬามืออาชีพในอนาคตนั่นเองนะฮะ